ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของอาชีพอาชีพหนึ่งที่ดิฉันมองว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันดับต้นๆเลยช่าง ไฟฟ้า ใช่
หลายครั้งที่เรารายงานข่าวเรื่องของความผิดพลาดของระบบไฟหรืออะไรก็ตาม
เหตุการณ์นี้ก็ถึงขั้นเกือบจะเสียชีวิตเลยนะ
ช่างไฟฟ้ารายนี้ไปเช็คหม้อแปลงไฟฟ้าด้านหลังอาคารแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าอยู่เนี่ยมันเหมือนเกิดการระเบิดดังสนั่นเลยค่ะ
ระแวกนั้นคือตกใจกันหมดแล้วคือตัวของช่างไฟฟ้าคนนี้ก็บาดเจ็บหนักนะคะ
อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงพร้อมเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงกู้ภัยดาวคะนองค่ะ
ร่วมตรวจสอบเหตุไฟฟ้าช็อตจนมีผู้บาดเจ็บภายในซอยจอมทอง สิบหก
แขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพ
ช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่สิบห้ามกราคมวันนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายหนึ่งคนคือนายสังเวยอยู่ม่วงอายุห้าสิบหกปี

สภาพคือมีบาดแผลถูกไฟไหม้ที่ใบหน้าและลำตัว
นอนหงายหน้าอยู่กับพื้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็รีบจัดชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาลให้การช่วยเหลือ
แล้วก็ส่งต่อไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลบางประกอบเก้าอย่างเร่งด่วนนะคะ
จากการสอบถามนางสาวสุวรรณลักษณ์ณจันทร์อายุ สิบแปด ปีเป็นคนเห็นเหตุการณ์
เธอเล่าว่าระหว่างที่เธอช่วยแม่ขายดอกไม้อยู่
ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลยจากจุดที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วเห็นคนเนี่ยกระเด็นตกลงมาจากบันได
และเห็นไฟไหม้ตัวของคนที่ตกลงมาด้วยนะคะ
ฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

ไฟมันพุ่งออกมาไฟระเบิดอะค่ะพี่แล้วทีเนี้ย พี่เขาน่าจะตัดสายไฟผิดหรือเปล่าหนูไม่รู้แล้วเนี้ยมันระเบิดออกมาแล้วเขาปีนปีนกระไดอะค่ะแล้วตัวแกก็คือกระเด็นออกมาเลย ประมาณนี้
แล้วไฟก็ลวกตัวแกหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็ล้มลงมานอนเลย
เนี่ยนะคะก็คืออย่างที่เธอเล่าเลย
ได้ยินเสียงระเบิดเขาบอกว่าหลังจากที่ตกลงมา
แล้วไฟยังลุกที่ตัวเขาอยู่เนี่ยค่ะ

บ้านแถวนั้นเขาก็พยายามเอาถังน้ำยาเคมีมาช่วยกันดับไฟ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยปีนขึ้นไปจะไปเปลี่ยนหม้อแปลงบริเวณที่เกิดเหตุเป็นด้านหลังของร้านสะดวกซื้อ
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยที่กำลังดำเนินการอยู่หม้อแปลงไฟฟ้ามันระเบิดขึ้นมา
ไฟเลยไหม้ตัวนายสังเวยผู้บาดเจ็บจนกระเด็นตกลงมาค่ะ ที่หม้อแปลงเองก็พบร่องรอยของการฉีดพ่นด้วยน้ำยาเคมีที่ใช้ดับเพลิงด้วยนะคะ
ส่วนสายไฟฟ้าสภาพที่เห็นก็คือมีร่องรอยจากการถูกไฟไหม้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ
และยังต้องรอการสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนนะคะ
ถึงจะสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นได้ และก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ